แต่ถ้าใครทำความดีอันนี้ก็ต้องชมเชย
เหมือนกับนักเรียนชั้นมสามคนนี้

แวะช่วยคุณยายถูกรถชนขาหัก
อันนี้ถือว่าแบบมีน้ำใจมากนะคะ

เขาก็ประทับใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเสียงไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

เป็นนักเรียนมสามของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม

น้องเขาลงไปช่วยปฐมพยาบาล

อายุตั้งแปดสิบแปดปีแล้วค่ะคุณยายคนนี้

เขาบาดเจ็บเพราะว่าซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

น้องธีรวัตรเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปเรียน
แต่มาเจออุบัติเหตุบริเวณนี้พอดีค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปปฐมพยาบาลช่วยเหลือคนเจ็บ

ก่อนจะส่งตัวคุณยายไปรักษาที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
และล่าสุดอาการก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
น้องธีรวัตรเนี่ยบอกกับทีมข่าวว่าน้องกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน

ก็พบเห็นอุบัติเหตุตรงจุดนี้พอดี
ก็เลยเข้าไปช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นให้คนเจ็บ
เพราะว่าเวลาว่างเนี่ยน้องเขาเป็นอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัย
กำลังจะถามว่าทำไมท่าทางธมัดทะแมงขนาดนี้
มีความรู้ด้านการประถมพยาบาลนะคะ
ช่วยเหลือคนอื่นเป็นปกติอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาล

ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่ในชุดกู้ภัย
แต่ก็จะไปเลยมันก็ยังไงไม่รู้
มันเหมือนกับคนไม่มีน้ำใจนะคะ
ถ้าไม่ได้ช่วยคนเจ็บที่นอนร้องครวนคลางอยู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องไปโรงเรียนสายเอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ได้รับรู้ว่าน้องเป็นคนดีขนาดไหน